คือชาวมุกดาหารเองเขามองไปบนท้องฟ้าตอนกลางคืนนะ

อะไรที่มันวาบอยู่บนท้องฟ้าแบบนี้คะ
ไม่น่าจะใช่ฟ้าแลบไม่น่าจะใช่ฟ้าผ่าเพราะว่าเมื่อกี้ได้ยินไหมท้ายๆคลิปเหมือนระเบิดเลย
มันเกิดขึ้นฝั่งเพื่อนบ้านค่ะคุณคิง ครับ กลางดึกเมื่อวานนี้นะสักสี่ทุ่มครึ่งคือฟ้ามันก็มืดแล้วไง
และไอ้จุดที่เกิดเหตุจริงๆคือไม่ได้อยู่ฝั่งเรานะไม่ได้อยู่ฝั่งไทยนะฝั่งลาวแขวงสวรรณเขต
นี่ไงก็เลยเป็นคำถามว่าเกิดระเบิดหรือเปล่า
อันนี้ตรงสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองที่มุกดาหาร
ชาวบ้านที่อยู่ฝั่งไทยเขาเห็นเหตุการณ์นะ

คือเราก็อยากรู้เหมือนกันทีมข่าวก็พยายามหาคำตอบ
แล้วก็สอบถามไปยังผู้ที่เกี่ยวข้อง
ก็ได้ข้อมูลมาค่ะ ว่าไอ้แสง วาบๆ ที่คุณผู้ชม เห็นน่ะปัจจุบันนี้เนาะ หม้อแปลงเบอร์สอง ก็เกิดม

มันก็คือหม้อแปลงหม้อแปลงไฟฟ้ามันช็อตมันระเบิด

อยู่ในพื้นที่บ้านปากบ่อนครไกรสอนพรมวิหารที่แขวงสวรรณเขตนั่นแหละ

ฝั่งโน้นมันระเบิดขึ้นมาบุ้มแล้วไฟวาบมาแบบนี้

เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะนักข่าวของเราก็เลยสอบถามไปยัง
หัวหน้าสถานีไฟฟ้าแรงสูงมุกดาหารนายบุญเพ็งปักกุลนันท์
ซึ่งทางหัวหน้าเนี่ยก็บอกนะคะบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการไฟฟ้าก่อน
ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับการไฟฟ้าฝั่งไทย
เพราะว่าฝั่งสปลาวก็เป็นฝ่ายที่รับไฟฟ้าจากไทย
แต่เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบอีกทีนึงนะว่าอุปกรณ์ที่สถานีไฟฟ้าแรงสูงมุกดาหารสอง

ไปที่สถานีบ้านปากบ่อได้รับความเสียหายหรือเปล่า
คุณผู้ชมสรุปคือมันก็เกิดเหตุหม้อแปลงไฟฟ้าช็อตระเบิดนะคะ